ผู้ใช้น้ำมันดีเซลรอลุ้นเลยนะ เพราะว่ากรมสรรพสามิตเตรียมจะเสนอให้ครม.เนี่ยพิจารณาเรื่องการลดภาษี ดีเซลสองบาท
แต่ว่าจะเป็นได้ดังนั้นหรือเปล่ามาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ก่อนไปราคาดีเซลมาราคาไข่ไก่กันก่อนเลยคุณผู้ชมฮะกรมการค้าภายในติดตามสถานการณ์การผลิตและภาวะการค้าไข่ไก่
ทั้งระดับค้าส่งและค้าปลีกอย่างต่อเนื่องจนพบว่ามีไข่ไก่ส่งออกสู่ตลาดวันละสี่สิบสี่ล้านฟอง
เพียงพอต่อการบริโภคเฉลี่ยวันละ สี่สิบสอง ล้านฟอง ไม่ได้เกิดปัญหาขาดแคลนแต่อย่างใดครับ
โดยปัจจุบันราคาไข่ไก่เบอร์สามเฉลี่ยฟองละ สี่บาทสามสิบสอง สตางค์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
เป็นผลมาจากต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
คณะอนุกรรมการต้นทุนการผลิตไก่ไข่และไข่ไก่
เตรียมพิจารณาบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่
เสนอมาตรการช่วยเหลือทางด้านราคาอาหารสัตว์และชดเชยดอกเบี้ยเพื่อเสริมสภาพคล่อง
เดี๋ยวต้องรอผลพิจารณาของบอร์ดด้วยนะครับว่าจะมีรายละเอียดในการช่วยเหลืออย่างไรครับ

โดยกรมสรรพสามิตเตรียมนำเสนอครม.ของนายกเศรษฐาให้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงลิตรละสองบาท
จากปัจจุบันที่จัดเก็บภาษีลิตรละ หก บาท
เพื่อจะกดราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลในท้องตลาดให้ไม่เกินลิตรละ สามสิบ บาท
แต่ทั้งหมดต้องมีการหารือกับกระทรวงพลังงานและกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยว่า
หากลดภาษีสรรพสามิตให้แล้วเนี่ยจะนำไปใช้ในส่วนใดครับ
เช่นนำไปลดราคาขายปลีกทั้งหมดหรือจะนำไปชดเชยกองทุนน้ำมัน
เดี๋ยวต้องรอรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งแถลงนโยบายต่อสภา
ก่อนจะประชุมคอรมอพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งครับ
มาเรื่องสุดท้ายครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงฉบับที่ ยี่สิบสอง
ถือว่าเป็นฉบับสุดท้ายแล้วครับ
ให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน
โดยประเทศไทยยังมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง

ระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก

ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่ม
รวมทั้งให้ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยครับ